มาที่ สามีแห่งชาติคุณชรจินดาโชตินะคะ ค่ะ
โอ้ยกรี๊ดดังหมักหนักมากเลยค่ะคุณเออแต่ว่าเอ๊ะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่ใช่อีกต่อไปแล้วล่ะ

เพราะว่าบทบาทคาแรคเตอร์ใหม่เนี่ยแหมมันช่างเล้าใจเจ้าชู้เหลือเกินนะคะ
ไปถามเขาดูซิว่าเขาจะเฟลล์หรือเปล่าไม่ใช่สามีแห่งชาติแล้วนะ
เรียกว่าบทบาทตัวละครในซีรีส์เป็นเหตุจริงๆค่ะ
ทำเอาแฟนละครฟินกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยได้รับฉายาว่าสามีแห่งชาติ
แต่ล่าสุดเจ้าตัวกลับรับคาแรคเตอร์เป็นผู้ชายเพลย์บอยเจ้าชู้มีแฟนหลายคน

ฉายาที่เคยได้รับกำลังจะถูกลบไปจากใจสาว
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่ามันคือบทบาทของการทำงาน
ในชีวิตจริงเขาอาจจะไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ก็ได้
แต่มั่นใจว่าแฟนคลับรู้ว่าส่วนตัวเขาเป็นคนนิสัยอย่างไรค่ะ

มาจากการหยิบยื่นของคุณผู้ชมให้นะครับ
ชีวิตจริงผมอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะครับ

ก็แล้วแต่ตามบทบาทแต่ผมรู้สึกว่าทุกอย่าง
คำติชมคือกำลังใจของการทำงาน

ปีหน้าผมก็รับงานไปบ้างแล้ว

หวั่นครับเพราะก่อนหน้านี้เล่ละตีก็ไม่ได้หวั่น

ทุกวันนี้ชีวิตของคนทุกคนมันต้องเดินต่อ
น้องมีแฟนน้องมีคนที่ดีข้างกายนั่นเป็นสิ่งที่ดี
ในการทำงานนะครับในการทำงานได้ดีเหมือนเดิม

แต่ผมก็ได้เห็นไอจีน้องอยู่เสมอ
ก็รับรู้ว่าน้องมีความสุขดีเราก็โอเค

น้องไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องงาน
แล้วก็น้องทำการบ้านมาแน่นมากบางทีก็ทำเผื่อผมด้วย